ของดิฉันหมอลักษณ์มาฟันทงเอาไว้ก่อนหน้านี้

เป็นคลิปเก่านะคะเป็นย้อนภาพรายการแล้วกัน
ตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนที่คุณแพทย์เองจะท้อง

หมอลักษณ์บอกเอาไว้ว่าปีนั้นนะคะ
คุณแพทย์เป็นอยู่ในช่วงของการดวงแตก
เรื่องราวความรักให้ระมัดระวังจะท้องก่อนแต่ง

หลังจากเจ็ดสิงหาไปแปดเดือน

อาจารย์มาดูอีกมุมหนึ่ง

ดาวเสาร์ยกมะเร็งชะตาไปสองปีครึ่ง

ถ้าดาวเสาดวงนี้ยกเล็งชะตาใคร

มันแปลว่าไอ้ตัดที่มันเจอแล้วตัดสินใจนั่นน่ะ

หรือก่อนที่จะได้ถึงเวลาอันควร
เดี๋ยวนั้นจะอันจะนำไปสู่ในสิ่งอื่น
ปีสองพันร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด ไปถึงหกสิบสองอีกครึ่งปี
คือสองปีครึ่งนับตั้งแต่ปีสองร้อยหกสิบ

ก็ขอให้อดทนเรียนรู้ระมัดระวัง

ในนิติกรรมแห่งความรักที่จะมีต่อกัน

หมอลักษณ์ทำนายดวงแบบที่ฟังแล้วแบบ

แต่ทางด้านนางเอกสาวหัวใจแกร่งคนนี้แพทย์บอก
มองโลกในแง่บวกค่ะ ครั้งนั้นเนี่ยเธอได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าสิ่งที่หมอลักษณ์ทำนาย เธอขอน้อมรับฟังเอาไว้เป็นแนวทางเพื่อเตือนสติ แต่จะไม่ยึดติดอะไรให้เครียดไปค่ะ

ก็แค่ระวังไว้เฉยก็ถือว่าเป็นแง่คิดไว้

คือเราก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนยึดติดหรือเชื่ออะไรมากมาย
แต่ว่าฟังไว้เป็นแนวทางมันก็โอเค

ยังไงก็ตามแหละดวงเนี่ยมันส่วนหนึ่ง
แต่ว่าส่วนหนึ่งคืออยู่ที่คุณตัดสินใจ